มาดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของความหัวร้อนกับคนที่แพ้เสียงแตร
เขาบอกว่ากดแตรปุ๊บพอได้ยินปั๊บมันจะขึ้นฟีดทันที

พอเกิดความไม่พอใจเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นเหตุนี้
แต่งานนี้มีปืนด้วยค่ะ
ครับเทพ

หาย
หายแล้ว
เจ้าของคลิปนี้บอกเลยว่าถอยใส่เกียร์อาแทบไม่ทัน
พี่เบิร์ตจะถอยหลังไหมล่ะคะถ้าเจอแบบนี้
ผมถอยก่อนหน้านี้อีกครับ
พอบีบแตรเสร็จปุ๊บเห็นเบ้นคันนั้นใช่ไหมคะ
เขาก็ขับขึ้นมาลักษณะเหมือนไม่รู้ว่าเขาไปปาดกันมาตั้งแต่ตอนไหนด้วยหรือเปล่า

โดยเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเป็นผู้ประสบเหตุเอง

เดี๋ยวมันจะมีจังหวะอีกจังหวะหนึ่งที่ตามมานะคุณผู้ชมคะ
คือตรงบริเวณแยกเนี่ยลักษณะเหมือนเหมือนเบียดกันมานิดนึงละ
พอเบียดกันมาเสร็จรถเบนท์เขาพยายามแซงขึ้นมา
เสร็จแล้วจังหวะปาดหน้าค่ะพอปาดหน้ามาเสร็จเปิดกระจกด่าค่ะ
ลักษณะพอด่าเสร็จว่าดีชี้ด่ากันแล้วนะคะพอด่าเสร็จเดี๋ยวกูนะคุณผู้ชม
เอาเอาเอาแล้วปรากฏมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเป็นผู้เคราะห์ร้ายค่ะ
ถูกชนเข้าไปที่ท้ายนะเปิดประตูมาสิ่งที่เห็นปืนค่ะ
เขาพกปืนมาด้วยเท่านั้นแหละเจ้าของคลิปคันนี้ถอยหลังค่ะ
แล้วก็ขับเบี่ยงซ้ายออกไปทางแยกหนองประทีปอย่างรวดเร็ว
คลิปนี้มาจากเพจเฮียขับรถนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดตำรวจสภแม่ปิงเนี่ยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดและทะเบียนรถคันนี้แล้วนะคะ
เพราะว่าทะเบียนเห็นชัดเจนค่ะ
แล้วก็ติดตามตัวเจ้าของคลิปนะคะมาสอบปากคำพูดคุยกันที่สภแม่ปิงด้วย
มีการเนี่ยคือเช้าวันนี้เนี่ยความคืบหน้าล่าสุดตำรวจเนี่ยไปขอหมายสาร
เข้าตรวจค้นที่บ้านของชายหนุ่มคนที่ขับรถเบนท์แล้วโชว์ปืน
นะปรากฏว่าที่บ้านไปเจออะไรบ้าง
ไปเจอปืนลูกซองยาวสองกระบอก
ปืนขนาดจุดสองสองหนึ่งกระบอก
และยังมีปืนสั้นสามกระบอก
นำมาตรวจสอบนะคะว่าตกลงมีทะเบียนถูกต้องหรือไม่
ส่วนชายหนุ่มหัวร้อนตำรวจบอกยังไม่เจอตัวนะคะที่บ้านตอนไปเนี่ย
แต่แม่ของผู้ชายคนนี้รับปากว่าเดี๋ยวจะพาลูกเนี่ย
ไปให้ตำรวจสอบปากคำที่สภแม่ปิงนั่นเองค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบข้อมูลและโซเชียลของหนุ่มเบ้นหัวร้อนลายนี้
ปรากฏว่าในเฟซบุ๊คเขามีการแชร์ภาพ
คู่กับอาวุธปืนแล้วก็กระสุนปืนแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วยังมีคลิปเนี่ยรีวิวการยิงปืน
แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่มีช่องเป็นของตัวเองด้วยค่ะ